คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่จังหวัดระยองนะคะบนถนนเส้นบ้านค่ายระยองค่ะมีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเป็นลักษณะที่ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเขานั่งรถกระบะกันมาอย่างที่เห็นในภาพเกือบเกือบสิบคนได้แล้วก็มีวัยรุ่นผู้ชายขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนมาคนนี้อายุแค่สิบแปด แล้วก็ถูกกลุ่มวัยรุ่นที่อยู่บนรถกระบะเนี่ยค่ะทำร้ายร่างกายจนเขาทรุดลงไปกับพื้นแล้วก็ ครับ
แบบเนี้ย แล้ววัยรุ่นที่ทำร้ายเขาเนี่ยมีการหิ้วปีกยกตัวขึ้นมานะ แล้วก็มาไว้ที่หน้ารถกระบะแล้วเขย่าเขย่าตัวว่ายังรู้สึกตัวไหมสลบหรือยังตายหรือยังเนี่ย พอเขาแน่นิ่งไปกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุก็ขึ้นรถแล้วก็หนีไปอะค่ะเมื่อวานนี้เล่าไปในเบื้องต้นนะคะว่าเหมือนกับว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มาบนรถกระบะกับ

อีกคนนึงเดินไปเข็นจักรยานยนต์เข้ามา แล้วไปจอดไว้ข้างหน้า อืม คนที่ถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตชื่อว่าในโฟกอายุสิบแปดนะคะ แล้วภาพตรงนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านขายรถมือสองริมถนนสายบ้านค่ายระยองค่ะก็จะเห็นภาพนี้แต่ว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เหมือนกับว่าเขาขับรถขี่รถครับ ปาดกันไปปาดกันมาแล้วก็มีเรื่องมีราวกันมาก่อน
แล้วคุณย่าบอกว่าตั้งใจรอหลานชายห่มผ้าเหลือง
นึกว่าจะมาเสียชีวิตตอนอายุยังน้อยแค่สิบแปดแบบนี้
ที่ผ่านมาเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เด็กหลานก็เพิ่งไปเรียนต่ออยู่กับพ่อที่ระยอง
อยากจะให้คนก่อเหตุชดใช้กรรมที่ก่อไว้ค่ะ
ย่าเสียใจมาก ทำเกินไป ทำเกินควรไปโทษขนาดหนักเลยอะให้
มันใช้กรรมป้าก็รู้นิสัยเด็กไม่มีอย่างนี้
เด็กคนนี้ถ้าดูแล้วน่ารักเลี้ยงง่ายรักย่า จุ๊บจุ๊บ
รักย่าโทรไปก็รักย่าจุ๊บเนี่ย
ถึงขนาดที่ต้องต้องฆ่ากันด้วยหรือหรือแค่ตักเตือนก็ได้ไหม
หรือสั่งสอนกันแค่เบาตามภาษานักเลงนิดหน่อยเนี่ย
ผมถือว่าเราก็เป็นผู้ชายเนอะเราก็รับได้กับจุดที่มันมัน
ต่อยตีก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าอย่างนี้ผมมองว่ามันมันก็ เกินกว่าปกติ คงไม่ต้องมาขอขมาครับ ก็คงปล่อยให้เป็นกระบวนการของยุติธรรมนะดำเนินเรื่องไปนะ
ผมไม่ไปก้าวไก่ไม่ไปแทรกแซงอะไรทั้งสิ้นนะกลับบ้านกันก็คือรถเขาน้ำมันจะหมด ก็เลยให้เพื่อนอีกคน ตามมาเข็นมาส่ง
เหมือนว่าเหมือนจะช่วยกันว่าประคองว่าถ้าหมดก็ได้ชะลอกันไปดูกันไป
เรื่องทางคดีมีความคืบหน้านะคะ ล่าสุดเนี่ยค่ะ
นายวรุษชาวเนินอายุยี่สิบสามปีเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุไปมอบตัวค่ะ
ครับ ไปมอบตัวกับตำรวจสพบ้านค่ายเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ก็ถูกนำตัวไปสอบปากคำเบื้องต้นเขาอ้างว่าตัวเขาเองกับเพื่อนรวมแล้วเจ็ดคน
กลับจากไปเที่ยวสถานบันเทิงค่ะก็นั่งรถกระบะกัน
จะกลับบ้านที่ตำบลแม่น้ำคูก็ขับไปตามถนนสายบ้านค่ายระยอง
มาพบกับผู้ตายและเพื่อนพากันขี่รถจักรยานยนต์ตีคู่กันมาบนถนน
แล้วก็ขวางทาง รถกระบะก็เลยบีบแร่ไล่
หลังจากนั้นก็เลยขับแซงไป กลุ่มของผู้ตายที่ขี่รถจักรยานยนต์มา
ก็เลยไม่พอใจ ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกัน
เขาอ้างว่าฝ่ายผู้ตายเนี่ยให้ของลับคือชูนิ้วกลางให้ก่อน
ก็เลยตัดสินใจขับรถกระบะปาดหน้า แล้วก็ลงไปทำร้ายเลยอะค่ะ
แล้วกลุ่มของผู้ตายเขาเห็นท่าไม่ดีก็พากันขี่รถหลบหนีไป
ฝ่ายตัวเองก็ขับรถกลับบ้านตามปกติแต่พอผ่านจุดเกิดเหตุ
ตามภาพนี้ค่ะซึ่งเป็นหน้าร้านขายรถมือสอง
เขาก็จอดรถเพื่อไปคุยกับเพื่อนแต่ปรากฏว่าตัวผู้ตายอะ
ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนกลับมาแต่คราวนี้มาคนเดียว
เพื่อนที่มาด้วยกันซ้อนท้ายกันหรือว่ารถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งเนี่ย
ไม่ได้มาด้วยครับกลุ่มรถกระบะก็เลยบอกว่า
นึกว่าผู้ตายจะมาทำร้ายแต่เขามาคนเดียวนะ
เพราะว่าทำร้ายกันมาแล้วตีกันมาแล้วรอบนึง ใช่
นึกว่าผู้ตายจะมาทำร้ายตัวเองเนี่ยอยู่กันเจ็ด
ผู้ตายขี่ย้อนสอนมาคนเดียวบอกว่านึกว่าเขาจะทำร้าย
เหรอโอ้ยอยู่เจ็ดคน
เขาขี่มาคนเดียวคิดว่าเขาจะมาทำร้าย โอ้โห ใช่ไง
ก็เลยอ้างว่าก็เลยทำร้ายเขาซะก่อนเลยอืม
ทั้งเจ็ดคนนี้ก็เลยไปรุมทำร้ายเขาซะก่อนเลย ครับ
หลังจากทำร้ายเขาเสร็จก็พากันหลบหนีค่ะบอกว่าตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าเขาตาย
เพิ่งมารู้ข่าวว่าตายก็เลยติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจนะคะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหากับนายวรุษข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาไปก่อนนะคะ
ในเบื้องต้นก็คุมตัวส่งสารจังหวัดระยองเพื่อขออำนาจศาลฝากขังคัดค้านการประกันตัวค่ะ
ส่วนอีกหกคนตำรวจบอกว่ารู้หมดแล้วก็เดี๋ยวจะเรียกตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
แล้วไอ้จากภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
มันมีช่วงไหนบ้างที่มันบ่งบอกว่าผู้ตายเขาจะมาทำร้ายคุณ
ใช่เขาแค่ขี่ย้อนสอนมาแค่นั้นเองอะ คุณน่ะไปลากเขาลงมาจากไปดักเขาแล้วก็
รถเขาล้มแล้วก็เอาเขามาทำร้าย ใช่ค่ะ